ท่านผู้ชมครับเรื่องของคุณยายสนอนะฮะ
ซึ่งอายุหกสิบกว่าปีนะครับบ้านอยู่ชนบุรี
คือทางลูกชายเองนี่ก็อัดคลิปของคุณแม่
แล้วก็ส่งไปขอความช่วยเหลือจากหมอปลา
ที่จำได้ว่าเมื่อวานเล่าว่าที่บอกว่า
ยายชอบไปคือตอนนี้เหมือนกับมีอาการแปลก
ขนเอาพระพุทธรูปเอาพระเอาของ

แล้วเนี่ยก็ชอบนั่งอยู่คนเดียวแบบนี้นี่นะฮะ

นี่เป็นตอนที่หมอปลามาพาขึ้นรถแล้ว
เมื่อกี้จะให้ดูคลิปตอนที่ลูกชายส่งไป
ตอนที่ไปขอความช่วยเหลือจากหมอปลา

ไปที่บ้านคุณยายสนอนะครับคุณยายตอนแรกที่รู้ว่าหมอปลามา
ก็ไป หลบอยู่ในห้องน้ำนะฮะ
นี่ภาพวันไหน อันนี้คือภาพวันนี้เลยนะฮะ
ล่าสุดวันนี้นะครับก่อนที่หมอปลาจะมานะ
ก็ไปซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำไม่ยอมออกมานะครับ
ต้องให้ลูกชายไปเรียกนะฮะเรียกยังไงก็ไม่ออก
บอกขอเวลาชั่วโมงนึง เดี๋ยวจะออกมาแล้วคุณยายก็ออกมา
หมอปลาก็ ขอลูกชาย ของคุณยายไปสำรวจในบ้านนะครับ
พอไปเหยียบเท้าก้าวแรกเข้าไปเนี่ย

หมอปลาอาเจียนเลยนะฮะน้ำตาไหลเลย หาวเลย อุ้ยมีอาการเลยเหรอคะ
แล้วบอกสัมผัสได้ถึงพลังงานที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เปรียบเทียบเหมือนแบบเลี้ยงเปรตก็เลยต้องถอยออกจากบ้านมา
นาฬิกาห้าสิบนาทียายสนอก็เดินออกมาจากห้องน้ำ
ด้วยชุดนุ่งขาวห่มขาว แต่ไม่ให้ใครเข้าบ้านนะฮะ
ลูกชายเกลี้ยกล่อมยังไงก็ไม่ยอมสุดท้ายหมอปลากับทนายภัยศาล
สื่อมวลชนก็ได้รับอนุญาตจากลูกชายแม้ยายจะไม่ให้เข้า
แต่ลูกชายให้เข้านะครับเพื่อให้ไปดูอาการของแม่
สนอก็ไม่พูดอะไรนะครับหมอปลาก็ชวนไปบ้านเพชรชบุรี
บอกลองไปอยู่ด้วยกันหน่อยไหม เพราะหมอปลาบอกว่ามีวิญญาณ
แฝงอยู่ในตัวยายสนออย่างแน่นอน ที่อาการแบบแปลกไปเนี่ย
ช่วงแรกยายสนอบอกจะไปด้วยนะครับแต่บอกเดี๋ยวขอนั่งพักเหนื่อยก่อน
ขอนอนพักแป๊บหนึ่งก่อนเวียนหัว แล้วยายสนอก็ยอมรับว่าบางทีก็รู้สึก
ว่าตัวเองเนี่ยควบคุมตัวเองไม่ได้ ยายสนอบอกว่าเมื่อยี่สิบเก้าปีก่อน
มีผู้หญิงคนหนึ่งเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายมาให้
ยายก็รับเอาไว้เหมือนกับการรับขัน เวลาผ่านมาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
จนกระทั่งต้นปีนี้นี่แหละหกหกเนี่ยรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมาแฝงร่าง
ควบคุมตัวเองไม่ได้ควบคุมร่างกายไม่ได้พยายามต่อสู้กับมันแล้ว
แต่สุดท้ายเนี่ยสู้จนสู้ไม่ไหว จึงตัดสินใจเอาสิ่งของบูชาต่าง
ที่เคยไปรับมาเนี่ยเอาไปทิ้งให้หมดเลย เพราะเอาไม่อยู่คิดว่าจะดีขึ้น ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยมันไม่ดีขึ้นนะฮะ
มา บังคับป้าให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้หรอ?
ก็พอใช้แหละ
จนทุ่มครึ่งนะฮะการเกลี้ยกล่อมก็สำเร็จนะครับ
ทางลูกชายกับญาติญาติเขาก็ยินดีให้หมอปลาเนี่ย
ลูกชายนี่ก็ร้องไห้เลยนะ บอกเป็นห่วงแม่
คิดถึงแม่ แม่อยากจะให้แม่ไปรักษาให้หายเนี่ย

พระเจ้าของพระเจ้าคือพระเจ้าของพระเจ้าคือพระเจ้าของพระเจ้าคือพระเจ้าของพระเจ้าคือพระเจ้าของพระเจ้าคือพระเจ้าของพระเจ้าคือพระเจ้าของพระเจ้าคือพระเจ้าของพระเจ้าคือพระเจ้าของพระเจ้าคือพระเจ้าของพระเจ้าคือพระเจ้าของพระเจ้าคือพระเจ้าของพระเจ้าคือพระเจ้
ขึ้นรถ นี่ โอ้โหนี่โดนเข้าไปดอกหนึ่งหมอปลาโอ้โดนอีกดอกหนึ่ง อุ้ยโดนด้วยโดน ถีบ จริงๆเมื่อกี้มีจังหวะแรกนี่โดนทุบไปทีก่อนนะ โอ้ยโอ้ยอืม อ่านี่ลูกชายก็ต้องมาช่วยอุ้มแม่นะฮะ โอ้ อ่านี่หมอปลาก็บอกให้คุณน้ำฟ้าภรรยามาช่วยหน่อย อ่าคุณยายอายุหกสิบเอ็ดนะ ค่ะ อ่า โอ้แต่แรงเยอะนะพี่อุ๋ย อืม โอ้หกสิบเอ็ดเดี๋ยวนี้ยังแข็งแรงฮะ ถือว่ายังไม่แก่นะ
ค่ะ แต่เราก็เรียกคุณยายก็แล้วกัน นะ อืม ก็พาขึ้นรถได้นะฮะ ทีนี้พอพาขึ้นรถได้ ก็ต้องร่ำลากันอีกรอบแล้วล่ะ คุณยายคุณยายก็เริ่มสงบแล้ว แต่ก็นี่เขาก็เลยเอา ผ้าขาวม้าอะไรมามัด แขนไว้ก่อน กลัวแกดิ้น นี่เห็นแล้วก็สงสารแกเหมือนกันนะเนี่ย อืม เออ มามัด มามัดมือมัดแขนไว้เนอะอืม อืม ใช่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
แขนหลุด หมอปลาบอกว่าตอนที่มาถึงบ้านของคุณยายสนอเนี่ย แล้วได้สัมผัส ในพื้นที่บ้านมันก็สัมผัสถึงพลังงานที่ไม่ดีแถวแถวหิ้งพระของคุณยายนะฮะ อืม
มาถึงนี่ผอืดผอมเนี่ยเห็นไหม หาวหาว น้ำตาไหล
หมอปลาบอกอันนี้สัมผัสได้ก็เลยมั่นใจว่าสิ่งที่ยายสนอเลี้ยงอยู่หรือว่าแฝงอยู่ในตัว
ไม่ต่างอะไรจากผีเปรตนะฮะ ซึ่งก็มีพฤติกรรมไม่ต่างจากชาวนากับงูเห่า
คือพอเลี้ยงมันอิ่มแล้วนะมันก็ดีกับเรา
แต่พอเลี้ยงไม่อิ่มมันจะแว้งมาทำร้ายเรา
สิ่งเหล่านี้ทำให้คุณยายสนอมีอาการหูแว่วควบคุมตัวเองไม่ได้
ตอนที่แบบพังเอาของเอาของอะไรจากหิ้งอะไรไปทิ้งอะไรหมดเลยอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็เลยต้องพาไปรักษาอาการที่บ้านที่เพชรชบุรีนะครับ
ก็เปรียบเสมือนกับการรักษาเกี่ยวกับสภาพจิตใจด้วยนะครับเหมือนกับหลายเคส ที่ผ่านมา ใช่คืออัน นี้มันคือพฤติกรรม
คาดว่าใช้เวลาสักหนึ่งเดือนก็น่าจะดีขึ้น แต่พอเขาไปตรงหิ้งห่อที่เขาเชื่อว่าตรงนั้นอะ
เปรตว่าได้ว่าหนึ่งเราเลี้ยงเขาพอไม่ให้มันกินมันก็แย้งเข้ามาหาเราเนี่ยคือชาวนากับงูเห่าชัดๆเลยเขาควบคุมตัวเองไม่ได้หรือวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าหูแว่วมันจะไม่แว่วได้ไงเพราะวิญญาณมันมาแฝง ผีเข้ากับผีแฝงมันคนละอย่างผีเข้าเนี่ยการช่วยเนี่ยมารักษาง่ายไม่เกินสิบห้านาทีผีมาออกจบ
แต่ถ้าแฝงเนี่ยเราต้องไปดูเรื่องสภาพจิตใจเขาด้วย เพราะบางอย่างโดนกระทบกระเทือนมาเยอะ
ทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์ก็ชื่นชมลูกชายคุณยายสนอนะครับ
ที่ดูแลแม่มาได้อย่างดีนะฮะแล้วก็อยากให้แม่เนี่ยหายป่วย
ก็คุยกับหมอปลาก่อนแล้วก็เลยปรึกษากันว่าเออสงสัยต้องรับยายสนอเนี่ยไปดูแลนะครับ
เพราะว่า ลูกชายของคุณยายสนอเองแกก็ต้อง ทำงาน ไม่มีเวลาอยู่ดูแลแม่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เพราะฉะนั้นก็ให้หมอปลาเนี่ยรับแม่ไปดูแลดีกว่า
ลูกชายคุณยายสนอบอกว่าดีใจมากที่แม่จะได้ไปรักษาอาการนะครับ
หวังว่าแม่จะหายนะฮะแต่อีกใจหนึ่งก็ยังเป็นห่วงแม่อยู่
กังวลว่าไปอยู่บ้านหมอปลาเดี๋ยวไปอลวาดที่บ้านหมอปลาเนี่ย
จะเป็นยังไงหรือเปล่าที่ร้องไห้ก่อนแม่ถูกพาตัวขึ้นรถ
เพราะว่าก็เห็นแม่ร้องไห้โดยแม่ก็เห็นลูกร้องไห้

เดี๋ยวฟังลูกชายของคุณยายหน่อยนะครับ
เขาเอาไปก็ดีใจครึ่งหนึ่งและรู้สึกเป็นห่วง
กลัวว่าแกจะไปอารวาสที่นู่นครับ
อย่างเมื่อสักครู่เองก่อนที่จะออกจากบ้าน
เราเห็นมีการพูดคุยกับคุณแม่
แกพูดอะไรบ้างไหมครับ?
ไม่ได้พูดอะไรแม่บอกขอนอนพักผ่อนครับ

ที่เราร้องไห้เพราะว่าอะไร?

ไปช่วยพาไปช่วยครั้งนี้จะทำให้คุณแม่กลับมาเป็น ปกติเหมือนเดิมเหมือนเดิม

แต่ขอให้แกหายจากเป็นแบบได้ครึ่งหนึ่งก็ยังดีครับ
ตอนนี้ก็ออกเดินทางกันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ